คุณผู้ชมครับหลังจากที่สสต้องใช้ห้องประชุมจันทราของวุฒิสภาครับในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปครับสสจะมีห้องประชุมเป็นของตนเองชื่อว่าห้องประชุมพระสุริยันนะครับสร้างเสร็จใกล้จะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นการ

ชุมพระสุริยันมาแล้วถึงสี่ครั้งโดยสัญญาการก่อสร้างครั้งสุดท้ายจะหมดลงในเดือนธันวาคมปลายปีนี้ ภายในห้องประชุมพระสุริยันยังจุที่นั่งได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ที่นั่งแบ่งเป็นที่นั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แปดร้อย ที่นั่งคณะรัฐมนตรีหรือกรรมาธิการรวมประธานและรองประธาน ห้าสิบเก้า ที่นั่งและที่นั่งชั้นบนสำรองอีก สามร้อยห้าสิบ ที่นั่ง ห้องประชุมสุริยันแห่งนี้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

ก็ กำลังดำเนินการอยู่
ข้อตกลงตามสัญญาไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงครับ

แล้วก็ ฝ่ายประจำเองที่ก็ดูแลเรื่องนี้อยู่

เพราะว่าถ้ามีการไปต่อสำนวนสัญญาใหม่เนี่ย
มันจะถูกวิจารณ์อย่างหนักเลย

หรือต้องต่อคิวใช้ที่ลงคะแนน
ต่อจากนี้ปัญหานี้ก็จะหมดไป
เพราะสสทุกคนจะมีที่นั่งประจำของตัวเองตามหมายเลข
ใครตุกติกรอบนี้เห็นทีต้องจำนนต่อหลักฐาน
ขณะที่เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรบอกว่า
ในอนาคตมีแผนจะใช้ห้องประชุมพระสุริยันและจันทรา
รวมถึงรัฐสภาเป็นแหล่งศึกษาดูงาน
ใช้จัดสัมมนาวิชาการต่างๆด้วย

เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับรัฐสภา
เพราะคำนวณค่าน้ำค่าไฟต่อปีของสองสภาแล้ว
ต้องจ่ายปีละกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
ซึ่งรัฐสภาอาจแบกรับไม่ไหวทั้งหมด

นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน